เมื่อวานนี้เรานำเสนอข่าวแท็กซี่รุ่นแรกของประเทศไทย
ก่อนพศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ที่ เขามีประเด็นบนโลกโซเชียลททหารกไก่ ค่ะ
ที่บอกว่าไม่มีมิเตอร์แล้วก็เป็นราคาเหมา
มีการทะเลาะแล้วก็ทำร้ายร่างกายผู้โดยสารนะคะ
เมื่อวานนี้มีการเข้าไปแสดงความบริสุทธิ์ใจของโชเฟอร์คนขับแท็กซี่
ที่เป็นประเด็นบนโลกโซเชียลนี้ติดตามกันค่ะ
โพสต์ภาพแล้วก็ข้อความว่าถูกแท็กซี่
ทะเบียนททหารกไก่เก้าศูนย์สี่กรุงเทพ
ทำร้ายร่างกายหลังจากเรียกจากเมืองทองธานี

แต่คนขับแท็กซี่บอกให้เหมาโดยอ้างว่าไม่มีมิเตอร์
ก็เลยเกิดปากเสียงมีปากมีเสียงกัน

ล่าสุดนายหนึ่งฤทัยศรีทนคนขับแท็กซี่คันนี้
ก็ได้เข้าพบพนักงานสอบสวนตำรวจภูทรปากเกร็ด

ก็แสดงความบริสุทธิ์ใจว่าไม่ได้เป็นผู้ก่อเหตุทำร้ายผู้โดยสาร
ตามที่กล่าวอ้างในสังคมออนไลน์นะคะ
ไปฟังเสียงของคุณหนึ่งฤทัยศรีทนคนขับแท็กซี่กันค่ะ
ผมขับรถไปขับรถเพื่อจะไปรับผู้โดยสาร
ที่เมืองทองธานี และไปเจอ กลุ่มกลุ่มหนึ่งเมาเหล้า
แล้วโบกรถผมบอกว่าไปสะพานผ่านฟ้าลีล่า

ผมก็บอกว่าน้องรถพี่ไม่มีมิเตอร์นะ

เขาเลยบอกว่ารถมึงทำไมไม่มีมิเตอร์
ผมก็เลยลงจากรถผมก็เลยชี้ใส่ทะเบียนป้ายทะเบียนรถบอกว่า
มึงดูทอกรถไม่มีมิเตอร์

ถ้ามึงจะโทรฟ้องร้องมึงโทรไปหนึ่งห้า
โทรไปหนึ่งห้าแปดสี่ได้เลยว่ารถทกมีมิเตอร์หรือไม่มีมิเตอร์
มีปากเสียงกันสักพักประมาณสักไม่เกิน ห้าถึงหก นาที
หรือสิบนาทีไม่เกินนี้ประมาณนี้ไม่เกินนี้

พอไปจอดฝั่งตรงข้ามเสร็จผมก็ลงมาจากรถไปยืนที่เกาะกลาง
ไปยืนที่เกาะกลางก็มองดูเขาอยู่ว่าเขาจะทำยังไงต่อ
แล้วเขาก็โบกรถแท็กซี่คันสีชมพูและอีกคันหนึ่งสีชมพู
พอโบกแท็กซี่คันสีชมพูก็มีปากเสียงกับคันสีชมพูอีก
ด้านพนักงานสอบสวนนะคะก็ระบุว่า
เบื้องต้นได้สอบปากคำผู้เสียหายแล้วก็นายหนึ่งฤทัยแล้ว
แต่ยังไม่สามารถยืนยันได้ค่ะว่ารถคันก่อเหตุเป็นรถแท็กซี่

ยังอยู่ระหว่างขั้นตอนการตรวจสอบกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุ
เพื่อที่จะรวบรวมไว้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดีนะคะ
ไม่รู้คดีจะพลิกหรือเปล่านะฟังสองฝั่งแล้ว